คนที่มีความรักเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าคนมันหมดใจเขาจะไปทำยังไงก็รั้งไม่อยู่
ถ้าเขาหมดใจถ้าเขาบอกเลิกอย่าไปรั้งนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดรั้งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
เป็นไร

เลิกก็คือเลิก คุยกับมันดี จะเลิกไม่เลิกแล้วเมื่อกี้บอกเลิกทำไม ของ

เออแล้วเมื่อกี้จะพูดว่าเลิกทำไมเลิกก็คือเลิก
เข้าใจไหมไม่ต้องมารั้งอย่ารั้งกัน
เลิกเธอพูดว่าเลิกใช่ไหมได้พอ
แต่โสระยาเธอจะทิ้งฉันไปอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฉันก่อน เฮ้ยไหนหัวจะไปแล้วนี่
ไม่เธอจะต้องอยู่กับฉันและเธอจะต้องอยู่กับฉันที่นี่
ว่าคนจะเลิกมารั้งเอาไว้
ใจมันจะไปอะ เนาะ เดี๋ยว ก่อนใจเย็นๆค่ะคุณค่ะ
ประตูบานนี้กับคุณพี่เขาไม่ได้คบกันค่ะ
คุณพี่เขาเสื้อติดค่ะ
แขนเสื้อเขานะคะไปขัดติดอยู่กับน่าจะเป็นลูกบิดประตู
แล้วเวลาคุณนึกออกไหมเวลาเราจะเดินอะ
แล้วเสื้อมันเกี่ยวอะใช่อย่าอย่าล้างจะไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนั่นไปแล้ว
คือเสื้อเขาหลุดไปแล้ว ไม่สมองไปหมดแล้ว
แล้วคุณเห็นพี่ผู้ชายที่เดินออกมาดูไหม ค่ะ เออ
อะไรดูงง
แซวเล่นนะเขาเองก็คงจะทำแบบว่า ขำกัน สนุกสนุก
ดิฉันว่ามันอาจจะเกิดจากการที่ติดจริง
แล้วเลยคิดอะไรขำแล้วก็เลยถ่ายคลิปดิฉันเคยเป็นนะ
เสื้อติดประตูแบบนี้เหรอ เป็นแบบนี้แต่ไม่ได้ทะเลาะกับประตู เป็นแบบนี้เลยเหรอ
คือมันจะต้องมีอะไรที่แบบโอ๊ยเกี่ยวแล้วเดินไปไม่รอด
ระมัดระวังกันด้วยแล้วกันจ้ะ